มาขโมยถึงร้านซ่อมมือถือเลย
เขาเอามือถือของลูกค้าที่แบบเขาเอามาซ่อมนะ
เอามาซ่อมแล้วตั้งเอาไว้บนตู้กระจกหน้าร้าน
ดูพฤติกรรมคนร้ายสิมันทำแบบนี้ค่ะ
เอาพี่นั่นมือถือของลูกค้าคนอื่น

พี่จะหยิบไปแบบนี้ง่ายไม่ได้นะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านที่อยู่ตรงข้ามนะ

ว่าเจ้าขโมยเนี่ยมันมาก่อเหตุอยู่หน้าร้านนี้

เหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีใครยืนอยู่หน้าตู้
เพราะว่าฝั่งเจ้าของร้านเองเขาหันหลังไปทำธุระ
ทีนี้ค่ะโจรมันก็ฉวยโอกาสนี้เลย

นี่เกิดขึ้นในห้างหนึ่งที่
ถนนหนองดุมอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

แล้วก็มือไวก็ฉกไปเร็วนะฮะ
ไปเจอกับคุณลัดดาสุขเพิ่มอายุยี่สิบเก้าปี
มันเสียก็มาฝากซ่อมไว้
ทีนี้ก็เลยวางโทรศัพท์เอาไว้ตรงตู้กระจกหน้าร้านนั่นแหละ
ซึ่งเป็นร้านของพี่ชาย

เขาทำทีเดินมาเหมือนกับจะเอามือถือมาขายก่อนไง
แต่ว่าโทรศัพท์ของคนร้ายคุณหนึ่งจอแตก
สองติดล็อกร้านเขาไม่รับซื้อสิ
คำว่าติดล็อกแปลว่าอะไรคุณจำรหัสไม่ได้

ขโมยมาขายหรือเปล่านะร้านเขาไม่รับซื้อเหมือนกันนะ
ใช่ทีนี้โทรศัพท์ที่อยู่โทรศัพท์ที่อยู่ตรงร้านของพี่ชาย

ก็เห็นแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้พอออกจากร้านไป
เขาเดินไปเดินมาแล้วก็วกกลับมาที่ร้าน
แล้วมาอาศัยจังหวะที่พี่ชายน่ะหันไปหยิบของแป๊บเดียว
ทีนี้มือถือที่เอาไปนะเราก็คุยกับคุณรัฐดานะ
เขาบอกว่าราคาตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย
ซึ่งมันเสียเครื่องเสียลูกค้า
เขาเอามาจะให้ซ่อมแต่นี่ยังไม่ทันซ่อมเลย
คนร้ายมาขโมยไปสงสัยคงจะไม่รู้แหละว่าเครื่องเสีย
ถ้าเอาไปก็ต้องไปขายซากเอาไปก็เอาไปทำอะไรไม่ได้
ซ่อมก็ไม่คุ้ม ใช่แล้วถามว่าถ้าเกิดซ่อมไม่คุ้ม ไม่คุ้มฮะ
แล้วร้านจะเดือดร้อนอะไรไหมเดือดร้อนค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเองเขาบอกว่ามันมีข้อมูลที่อยู่ข้างในไง
รูปภาพคลิปวีดีโออะไรต่างอยากได้ตรงนั้นคืน
แล้วนี่ค่ะภาพของคนก่อเหตุ

แล้วร้านบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้
เอามือถือของลูกค้ามาคืนจะไม่แจ้งความ
แต่ถ้าไม่เอามาคืนแล้วก็ เดี๋ยวให้ตำรวจจัดการ

แล้วก็มาเดินอยู่ตรงแหล่งขายมือถือ

เห็นตรงไหนมือถือวางอยู่หยิบ
แล้วก็ไปขาย ร้านอื่นเนี่ยเหรอฮะ ค่ะ